เรื่องของการถูกรางวัลสลากินแบบรัฐบาล
มันก็เป็นเรื่องของดวงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาขนคณะกองยาว
ไปแก้บนเนื่องจากว่าได้โชคได้ลาบจากงวดที่ผ่านมานี่จ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศการแก้บนที่วัดทรงเสวย
ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะคะ
งานนี้คุณสายฝนฤทธิเรืองเดชอายุห้าสิบสามปี
เป็นคนดวงดีดวงเฮงค่ะเขาเดินทางมาแก้บน
ไอ้ส้มฉุนสิทธิ์วัดทรงเสวยค่ะ
ด้วยการนำกลองยาวของโรงเรียนวัดหัวยาง
นำน้ำแดงด้วยแล้วก็ไก่ด้วยของเล่นเด็ก
แล้วก็ประทัดอีก สองพัน นัดมาแก้บนค่ะ
คุณพี่สายฝนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
งวดที่ผ่านมาเนี่ยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หลายใบ ได้รางวัลหลักหมื่น เฮ้ย
นี่ก็เลยมาแก้บนนะคะเพราะว่าที่เห็นของเด็ดจากปลายประทัดไป
ก็คือของเด็ดปลายประทัดจากพี่จิ๊กนวรัฐไง
ก็เลยไปซื้อมาแต่ว่าเขาบอกว่าหมดเกลี้ยงทุกแผงเลย
แต่วันก่อนสลากเนี่ยจะออกรางวัลเนี่ยนะคะตัวเขาบอกว่าคุณพี่เขาฝัน
ฝันเห็นเด็กมัดผมแกะนะแล้วก็ถอดเสื้อนุ่งจงกระเบน
ลักษณะเนี่ยคล้ายกับไอ้ส้มฉุนเลยค่ะแล้วก็มาหา
แล้วมาชี้มาชี้ที่ตัวชี้เลยชี้บอกเลย
ก็เลยตัดสินใจมาชี้ที่ตัวคุณพี่เขาใช่ไหม
ซื้ออายุตัวเองซะเลยง่าย
เพราะว่าจะไปซื้อตามพี่จิ๊กนวรัฐเนี่ยมันก็ซื้อไม่ได้แล้วหมด
ปรากฏว่าถูกรางวัลจริงคุณพี่เขาอายุ๕๓
หลังจากที่ไม่เคยถูกมานานหลายปีเขาบอกแบบนี้
แล้วสำหรับไอ้ส้มฉุนเนี่ยนะคะชาวบ้านเนี่ยก็สร้างรูปปั้น
เอามาตั้งไว้บนสาราแห่งนี้นี่แหละเนื่องจากว่าหลวงปู่คล้อย
เจ้าอาวาสองค์แรกอะค่ะทั้งรักทั้งเอ็นดูไอ้ส้มฉุนมาก
และเรื่องเหลือเชื่อก็คือไอ้ส้มฉุนเนี่ยชาวบ้านเขาเล่านะ
ว่ามักจะออกมาปรากฏตัวให้เห็นอยู่บ่อยด้วย
แล้วก็ยังมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้ว
หลายสิบงวดติดกัน
ก็เลยทำให้มีชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้ไอ้ส้มฉุนกันที่วัดเนี่ยเยอะแยะเนืองแน่นแบบนี้นะคะ
นี่แหละก็ใครดวงดีดวงเฮงสมหวังยังไง
ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันค่ะ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะดวงใครดวงมัน
จริงแล้ววันนี้มีคนดวงดีมาด้วยเดี๋ยวจะได้เจอกันนะ
เดี๋ยวไปคุยดีกว่า
มีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ดวงดีส่วน